สวัสดีครับเรื่องรอบขอบสนามในค่ำคืนนี้จะไปติดตามบรรยากาศของการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่สี่สิบสี่
แข่งขันกันมาแล้วสี่วันนะครับในการชิงชัยเหรียญทอง
วันนี้ครับก็จะมีพิธีเปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการ
ซึ่งสีสันของการเปิดการแข่งขันเป็นอย่างไรติดตามได้จากคุณวรปัตรอรุณภักดี ติดตามในช่วงของนครสวรรค์เกมส์ครับ
ซึ่งก็สนับสนุนโดยกกทหรือว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่

ไฮไลท์ของวันนี้ในช่วงค่ำนั่นก็คือพิธีเปิดการแข่งขันของนครสวรรค์เกม
กีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบสี่ ที่จะเกิดขึ้นที่สนามกีฬากลางที่อยู่ด้านหลังของผมนี้แหละครับ
เขาบอกว่าวันนี้ฝ่ายจัดการแข่งขันนั้นเตรียมการอย่างเต็มที่
เพื่อให้พิธีเปิดการแข่งขันนั้นยิ่งใหญ่กับการรอคอยของคนนครสวรรค์กับการจัดการแข่งขันครั้งนี้เป็นครั้งที่สามครับ
บรรยากาศอย่างเป็นทางการที่สนามกีฬากลางจังหวัดนครสวรรค์เริ่มขึ้นหลังจากจบการแสดงดุริยางค์จากโรงเรียนนวมินทราชูทิศกับโรงเรียนสตรีนครสวรรค์โดยมีนางกอบการวัฒนวรางกูล
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาให้เกียรติเป็นประธานก่อนเริ่มเข้าสู่สายตาผู้ชมในสนามเกือบ ห้าพัน คน
เปิดหัวด้วยชุดที่หนึ่งนครสวรรค์โรดเรืองเมืองสันติสุขที่สื่อถึงวิถีชีวิตและตัวตนของคนนครสวรรค์
ชุดที่สอง ร่วมสนุกปลุกพลังการแข่งขันเป็นการต้อนรับขบวนพาเหรดนักกีฬาและเจ้าหน้าที่จาก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด เดินลงสู่สนามภายใต้คอนเซปต์มิตรภาพยิ่งใหญ่กว่าชัยชนะและคำขวัญประจำจังหวัดเมืองสี่แควแห่มังกรพักผ่อนบึงบรเพชรปลารสเด่นปากน้ำโพสร้างความคึกคักและปลุกพลังให้กับนักกีฬาพร้อมแข่งขันเพื่อพัฒนาวงการกีฬา จากนั้นนายสกลวรรณพงศ์
ทางการเพื่อเชิญทงกีฬาแห่งชาติทงการกีฬาแห่งประเทศไทย
และทงจังหวัดนครสวรรค์ขึ้นสู่ยอดเสา
พร้อมกับการปฏิญาณตนของนักกีฬาและผู้ตัดสินตามธรรมเนียม

เป็นการอัญเชิญไฟพระเริกพระราชทาน
จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเข้าสู่สนาม
เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติแด่พระองค์ท่าน
ในฐานะพระมหากษัตริย์นักกีฬา
ให้กับนายธนาคมผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์
รับไฟพระเริกส่งไม้ต่อสู่การวิ่งพบเพลิง
โดยได้น้องเก๋ประภาวดีเจริญรัตนธารากูล
อดีตฮีโร่เหรียญทองยกน้ำหนักโอลิมปิกเกมเมื่อเจ็ดปีที่แล้ว
ที่ประเทศจีนซึ่งเป็นลูกหลานเมืองป่าน้ำโพ
เป็นไม้สุดท้ายตามด้วยพลุดอกไม้ไฟไฮโรเทคนิค

เป็นสัญญาณการเปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการ

ซึ่งจบลงแบบประทับใจ
นี่แหละครับความสวยงามอลังการนะครับที่เกิดขึ้น

ไฮไลท์อาจจะดูเบาบางไปนิดหนึ่ง
ติดตามพร้อมกันนะครับทั้งหมดได้ในช่วงของไฮไลท์การแข่งขันกีฬาครับ
ผมปัญหาของสมาคมยิงปืนกลายเป็นประเด็นที่แย่งซีนการแข่งขันได้พอสมควรในวันนี้ครับ
หลังจากเกิดการเปิดโต๊ะตั้งแถลงข่าวตอบโต้กันอย่างเมามัน

โดยนายสมเกียจทรัพย์สวนแตงอุปนายกสมาคมกีฬายิงปืนคนที่หนึ่ง
ซึ่งรักษาการนายกสมาคมพร้อมด้วยนายอธิปรัฐกาญจนสุวรรณ
อดีตนายกสมาคมยิงปืนแห่งประเทศไทย
กับอีกฝั่งคือพันตำรวจเอกวิรัตการดีรักษาการเลขาธิการสมาคม
พร้อมด้วยนายโอภาเรืองปัญญาวุฒิอดีตนักกีฬาทีมชาติ
ซึ่งเป็นตัวแทนจากสมาคมกีฬายิงปืน
ที่ได้รับรองให้จดทะเบียนจากกกทและจัดการเลือกตั้งในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้
โดยนายทิพรัตน์และนายสมเกียรติบอกว่าอีกฝั่งได้แก้ไขข้อบังคับสมาคม
ในปี ห้าเจ็ด ที่รับรองโดยกรมการปกครองส่งให้การกีฬาแห่งประเทศไทยพิจารณา
ซึ่งนายสกลผู้ว่ากกทได้เรียกทั้งสองฝ่ายเข้าไปประชุมหาข้อยุติ
และบอกให้ไปเปลี่ยนระเบียบการสมัครสมาชิกและการใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งใหม่
เพื่อให้สมาคมกีฬาจังหวัดมีสิทธิ์ในการเลือกตั้ง
พร้อมกับยกเว้นค่าสมาชิกแต่กลับไม่ทำตามข้อตกลง
พร้อมกับส่งให้กรกฐรับรองอีกครั้ง
โดยไม่ผ่านที่ประชุมใหญ่จนได้ข้อบังคับในปี ห้าแปด
ที่ไม่ชอบทำเลยอยากให้เพิ่มบทเฉพาะการ
สมาคมกีฬาจังหวัดชมรมหรือสโมสรที่สมาคมกีฬาจังหวัด
ให้การรับรองมีสิทธิ์ในการเลือกตั้งทันที
โดยไม่เสียค่าบำรุงเพราะที่ผ่านมา
ไม่ได้มีการรับรองการประชุมใดจากมติที่ประชุมใหญ่

แต่ถ้าอีกฝั่งจะดำเนินการก็พร้อมจะฟ้องร้องทันที
ส่วนเรื่องของสโมสรสมาชิก เจ็ดสิบ แห่งที่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งนายกสมาคม
แต่ถูกท้วงติงว่ามีการจัดตั้ง
เพราะว่าหลายชมรมนั้นมีคนนามสกุลเดียวกันจำนวนมาก
โอภาษก็ชี้แจงว่าตอนที่สมาคมมีปัญหามีสมาชิกไม่เพียงพอ
เลยต้องเลื่อนสมาชิกสมทบบุคคลขึ้นเป็นสโมสรสมาชิกสามัญ
จึงทำให้มีชื่อซ้ำกันโดยได้มีการเปลี่ยนแปลงใหม่ทั้งหมดแล้ว
จนเหตุการณ์เริ่มจะแรงขึ้นเมื่อนายอธิปรัฐทุบโต๊ะ
ต่อว่านายโอภาสกลางห้องแถลงข่าว
ฟันดาบสากลประเภทดาบเซเบอร์บุคคลชายในรอบชิงชนะเลิศ

วิรเดชโคตดี้อดีตนักฟันดาบดีกรี
เหรียญทองแดงโอลิมปิกในปี สองพัน ที่ออสเตรเลีย

เอาชนะเรืองฤทธิ์แหเกิดอีกหนึ่งนักกีฬาทีมชาติ

ไปแบบสนุกสูสีด้วยคะแนน สิบห้าต่อ

กลับมาคว้าเหรียญทองได้เป็นสมัยที่สี่
หลังจากที่ได้เหรียญทองแดงในการแข่งขันครั้งก่อน

ว่าสุพรรณบุรีนั้นเหมาไปทั้งสองเหรียญ

เข้าตากรรมการทำคะแนนได้ถึงแปดสิบเอ็ดแต้ม
เอาชนะจามอนพรมณีจากจังหวัดชัยภูมิ สองจุด

แพรวพราวดวงจันทร์ราชินียิมนาสติก

เจ้าพระยาประเภทต่อสู้ในรุ่นฮาฟไล

ดีกีทีมชาติไทยและแชมป์กีฬาแห่งชาติหกสมัย
จากสุพรรณบุรีพบกับศักดิ์ปัญญาลิ้นจี่

สุดท้ายเป็นสราวุธทุ่มอิปป้ง
เอาชนะศักดิ์ปัญญาคว้าแชมป์สมัยที่เจ็ด
เป็นเหรียญทองแรกของทัพยูโดจากสุพรรณบุรี

กีฬาที่เวียนมาบรรจบครบทุกหนึ่งปี

แต่ผมเชื่อว่านี่แหละคือความทรงจำนะครับของบรรดานักกีฬาดาวรุ่ง

ในช่วงเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ
ครึ่งชั่วโมงเต็มกับการพูดถึงเรื่องราว
ของจังหวัดนครสวรรค์และกีฬาแห่งชาติ
ครั้งที่ สี่สิบสี่ วรบัตรอนุภักดี